ไม่มีคนดูแลช่วยดูบ้าน หลายคนก็เป็นกังวลกัน ที่หมู่บ้านโครงการหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะเขามีชาวบ้านออกมาเรียกร้องบอกว่าไม่ทำตามโปรโมชั่นที่โฆษณาไว้ ค่ะ
คือบอกว่าหมู่บ้านจัดสรรนี้น่าจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลมีป้อมยามดูแลรักษาความปลอดภัยมันไม่มี ค่ะ
ซื้อไปแล้วแต่มันไม่มีค่ะเขาเลยต้องมารวมตัวกันบอกว่าโอ้โหทำแบบนี้ไม่ได้เพราะเขาก็เป็นกังวลกันไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วเขาจะทำอย่างไร
รวมถึงถนนก็เสียหายชำรุดไปอีก ชาวบ้านเขาก็เลยออกมารวมตัวกันเลยนะคะ
ติดป้ายบริเวณป้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านสุขสมบูรณ์ในชุมชนในลึกที่ตำบลมะขามเตี้ยเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะ
โดยหลังจากที่โครงการหมู่บ้านนี้เนี่ยเขาเสนอขายไปเรียบร้อยแล้วชาวบ้านซื้อไปแล้วเนี่ย
ไม่ยอมทำตามสัญญาที่เสนอขายไว้ ไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ทุกคนอยู่บ้านแบบหวาดระแวงค่ะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่โจรจะมา
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีคนมางัดบ้านลักทรัพย์สินกล้องวงจรปิดที่เคยมี
ใช้คำว่าที่เคยมีเพราะว่าถูกลื้อออกไปแล้ว
ไฟส่องสว่างในหมู่บ้านก็ไม่เพียงพอค่ะถนนก็พังเสียหายอีก
คือไม่มีอะไรสมประกอบเลย นายสมศักดิ์วิเชียรคณะกรรมการหมู่บ้านบอกว่า
ที่ต้องออกมารวมตัวกันแบบนี้เพราะอยากเรียกร้องให้เจ้าของหมู่บ้านรับผิดชอบ
เพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขของโปรโมชั่นที่ประกาศเอาไว้เลย
ทำแบบนี้เข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคค่ะ เรียกร้องเรื่องให้โครงการ รับ
ปลอดภัยต่างๆออกไป โดยไม่มีกำหนดว่าจะทำอะไรให้เรา
ต่อไปนี้แล้วถนนหนทางก็ พังเสียหาย
ใกล้เคียงทำให้พวกเราเดือดร้อนมากครับวันนี้ก็เสี่ยงทุกเรื่องครับ
โจรขโมยต่างทุกเรื่อง
รถบรรทุกอะไรที่วิ่งผ่านไปมาก็วิ่งกันไม่มีความรับผิดชอบ
ชาวบ้านเขาก็ยังเรียกร้องด้วยนะคะว่า
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเข้ามาดูแลหน่อย
เพราะว่าแบบนี้ถือเป็นการรักษาสิทธิ์ของผู้ซื้อบ้านตามโครงการนี้ด้วย